ฉันจะอยู่กับเธออีกแล้ว

แขน โดน่า โดน่าหนีไป

บูระทึก ฉากบูระทึกตื่นเต้น
แล้วก็นางเอกสวยมากต้องบอกว่าวันนี้แขก
รับเชิญของเราอย่างที่เชอรี่ได้เกริ่นเอาไว้

พ่วงด้วยตำแหน่งล่าสุดนางเอก

ภาพยนตร์ร่วมสร้างครั้งแรกระหว่างไทยกับเมียนมา
ขอต้อนรับน้องแคร์ชัดธริกาค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ว่าจะให้ไปยืนสวยไกลแต่คิดแล้วคิดไปคิดมา
มาใกล้กันดีกว่า มาอยู่ตรงกลางเลย
วันนี้น้องใส่ชุดมาสวยด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเรา
ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นสายนางงามเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ

เป็นคนสวยที่มีตำแหน่งนะคะ

ผลงานละครในบ้านเราเนี่ยกำลังจะออนแอร์เจาะคิวรออยู่
แต่ว่าผลงานภาพยนตร์ตอนนี้ที่กำลังโกอินเตอร์

เรื่องตีตีแอนโดนัทค่ะ ชื่อเรื่องก็แปลกแล้ว
เขาบอกว่าไปร่วมกับพม่า ใช่

เราก็ character ของเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ
แก่นซ่าสู้คนเพราะว่าเราเป็นลูกนักมวยเก่าค่ะ
พ่อเราแบบเป็นแชมป์มวยเป็นลูกมาเฟียเป็นคนแบบมีอิทธิพล
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ซึมซับกับพ่อมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าน้องดูแบบ สไตล์แบบ ลุคคุณหนู ชดอะไร อย่างนี้คนมาเฟียนะมาเฟียเหรอ

แล้วเตะต่อยต้องเข้าฉากบู๊กับเขาบ้างไหมคะ มีมี
เพื่อฝึกความแบบท่าพื้นฐานของมวยไทยให้มันถูกต้อง
แล้วเมื่อกี้โลเคชั่นหลักดูเหมือนจะเป็นคุ้นในเมืองไทยนะ
ใช่ค่ะเป็นในเมืองไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีที่พม่าด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
และนอกจากโลเคชั่นสวยทั้งไทยทั้งพม่าคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกเลยว่าน้องแคร์เล่นหนังเรื่องแรกทั้งที
ประกบซุปตาพม่าจ้าไม่ธรรมดานะคะ

เขาบอกว่าคนนี้คุณผู้ชมดังมาก

ไม่ว่าจะบทเล็กบทใหญ่แค่ไหนคนพม่าต้องดู
เขาดังระดับไหนน้องแคร์ถ้าเปรียบเทียบเป็นดาราไทยบ้านเรา
ก็ซุปเปอร์สตาร์เลยค่ะระดับพี่เบิร์ดธงชัย
หรือว่าแบบเป็น feel แบบเพราะเขาค่อนข้างแบบ มีอายุนิดนึง Consuela คุณ พม่า

สมบัติเมธานีอะไรอย่างนี้เลย

คนพม่าแบบขอถ่ายรูปกันเยอะมากค่ะ
แล้วคืออย่างนี้น้องแคร์เนี่ยก็เป็นน้องใหม่แกะกล่อง

แล้วก็บทเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องต้องทำความเข้าใจกับเรื่องของการแสดงด้วย
ก็มี take course การแสดงเรียนการแสดงเพื่อเพื่อแสดงเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะ
แต่เรื่อง ภาษาเนี่ยไม่ เป็นปัญหากับเราอยู่แล้ว ใช่ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจะเป็นปัญหาตรงที่ว่าไอ้ฟังสื่อสารในกองเป็นภาษาพม่านะคะ
เพราะว่าล่ามเมียคนเดียว ก็เลยจะต้องมีความแบบสื่อสื่อสารกัน

ขอถามก่อนว่าทำไมจู่ๆทีมไทยเนี่ยถึงได้แบบเคาะมาว่าเป็นน้องแคร์เอาไปเล่นหนังเรื่องนี้
แล้วก็เหมือนทางพม่าเนี่ยเขาอยากที่จะทำหนังอยู่แล้ว

เพราะเขาเพราะเขาอยากจะมาเหมือนพัฒนาในเรื่องของ production
เพราะว่าของเขาเนี่ยยังยังยังแบบ

เขาอยาก ต้องมาเรียน อีก ขอขอเรียนรู้จากบ้านเรา
คือมันเป็น feel แบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะถามหน่อยว่าจะไปออนแอร์เนี่ย

ว่าไปแบบทั่วโลกทั่วเอเชียอะไรว่าไง?
ก็จริงหลักก็ที่พม่าก่อนค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วจุดประสงค์ก็คืออยากจะให้
คนพม่าค่ะ คนประเทศเมียนมาเนี่ยได้ได้

เขาอาจจะคิดถึงบ้านหรือว่าอาจจะแบบ
มีความคิดถึงพระเอกในดวงใจของเขา

ที่พม่าก็คือมามาดูที่นี่ได้เลย

ดังแบบเป็นพลุแตกเลยทีเดียวน้องแคร์น้อง
แคร์มีชื่อพม่าไหมทางนู้นมีเราเรียกเราเป็น ชื่อพม่าให้ไหมี เออคิดว่ามีการ ตั้งชื่อให้เป็น พิเศษจะได้เข้ากันกับตี อู ไม่มเพราะว่าชื่อแคร์แคร์เป็นภาษาอังกฤษอยู่ แล้วไง คะ มัน ก็ง่ายอยู่แล้วไม่ค่ะ ไม่แต่ในกองเขาก็เรียกโดนัทโดนัท เงี้ย เขาเรียกชื่อ นางเอกชื่อ โดนัท เขา ไม่ได้เรียกแคร์ค่ะเขาเรียกโดนัทโดนัทเงี้ย ก็ง่าย ต่อการออก เสียงอยู่ แล้วเอออ๋อ โดนัทมาเออ แล้วจาก นี้ถ้าดังไปที่พม่าแล้วทำยังไง อ๋อ คือนางเอกเนี่ยชื่อ โดนัทอยู่แล้ว อืม

ก็ก็ขอให้ได้ต่อยอดไปเรื่อยค่ะ

ได้ร่วมงานแล้วก็โอเคมากสนุกมาก
แล้วก็ friendly แล้วเขาก็ช่วยเหลือเราในเรื่องของการแสดงด้วย
เดี๋ยวขอทักนิดนึงจริงสะดุดตามาตั้งแต่น้องเดินมาแล้ว

อันนี้เป็นชุดพม่าเลยค่ะ
ที่ไปตัดที่พม่าเลย
เป็นเหมือนเป็นชุดเขาเรียกว่าชุดเป็นทางการ
ถ้าเป็นบ้านเราก็คือเป็นชุดเหมือนชุดไทย
อะไรอย่างเงี้ยชุด ออกงานอย่าง เงี้ยค่ะ สวยจริงๆคุณผู้ชมค่ะดู ใกล้ๆ นี่ยิ่งสวย มาก สวยๆตอนเช้า
แล้วต้องบอกว่าพอดีกับตัวน้องมาก
คือจะอ้วนไปกว่านี้ผอมไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
แต่เมื่อกี้บอกแอบมีการแก้ไซส์นะคุณ
นะเออ งานแก้ไซส์นิดนึงค่ะ
เอาล่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ตีตีกับโดนัท
จะเข้าฉายให้คนไทยแล้วก็พี่น้องชาวพม่าได้ดูกันเมื่อไหร่

งานแถลงข่าวค่ะจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ
ที่ไทยที่สยามพารากอนค่ะ ค่ะก็เวลาหกโมงเย็น อืมแล้วก็ให้น้องแคร์ช่วยฝากผลงานต่อจากนี้ไปด้วยนะคะเชื่อว่าวงการบันเทิงเราเนี่ยเตรียมเปิดรับดาวดวงใหม่อย่างแน่นอนเพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่า
เรื่องนี้ภาพยนตร์โดยฝีมือคนไทยเนาะ
ข้างดิฉันเนี่ยแน่นอนแล้วตอนนี้ออร่ามาแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่
อีกไม่นานมานี้นะคะต้องบอกเลยว่าเราอาจจะต้องตามวิ่งขอลายเซ็นน้องนะ

ก็ขอฝากผลงานภาพยนตร์นะคะเรื่องแรกค่ะ
ที่เป็น co-production ระหว่างประเทศเมียนมากับไทยนะ

แล้วก็ละครค่ะทางช่องสามละครเรื่องนาคีกำลังจะ on air ค่ะ

เอส ดี ค่ะ ฮอตไม่ฮอตล่ะคุณผู้ชม
ผลงานยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้ไงก็ฝาก

แล้วก็ภาพยนตร์ที่ร่วมสร้างของไทยและพม่านะคะ
อย่างเรื่องตีตีและโดนัทเข้าฉายเมื่อไหร่

งดังเป็นพลุแตกไปเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะสำหรับบันเทิงไทยรัฐบ่ายนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
บอกว่าคนจะจุใจทั้งคอหนังคอละครนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Being here, you won't.

เขาความจำเสื่อมนะไม่ได้ปัญญาอ่อน
โปรดติดตามตอนต่อไป